กรมศุลกากรไปจับสินค้าต้องห้ามแล้วก็หลีกเลี่ยงภาษีหลายรายการ
ยนต์เก่าวายต่างประเทศชุดแผงโซลาเซลล์กว่า หนึ่งพัน ชุดนะครับ
ของเล่นเด็กละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากว่า สามพัน กล่อง
ถูกเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรตรวจยึดเอาไว้ได้
หลังมีผู้ที่ลักลอบนำเข้าประเทศโดยเลี่ยงภาษีสุรกากร
จากการขนส่งทางเรือรวมมูลค่าเสียหายกว่า สามสิบ ล้านบาท
นายวิจักรอภิรักษ์นันชัยรองอธิบดี
รักษาการที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารจัดการเก็บภาษีกล่าวว่า
กรมศุลกากรได้เร่งรับปรับรามสินค้าลักลอบหลีกเลี่ยงอากรห้ามข้อจำกัด
เพื่อสกัดกั้นป้องกันการปรับรามสินค้าลักลอบแล้วก็หลีกเลี่ยงหนีสุรกากร
สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา และก็สินค้าที่เป็นภัยต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
โดยเบื้องต้นจะนำสินค้าทั้งหมดที่ยึดได้ไปตรวจสอบแหล่งที่มา
โดยคาดว่ามาจากหลายประเทศเพื่อเตรียมส่งจำหน่ายต่อ
ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ
พร้อมเตรียมขยายผลไปยังผู้ผลิตผู้นำเข้านะครับ

นะครับ ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางด้านสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าลาดกระบัง
มีสถิติการจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดตามกฎหมายสุรกากร
และก็กฎหมายอื่นเกี่ยวข้องรวมกว่าหกร้อยลายครับ